ดูกันต่อที่การเสียชีวิตปริศนาของ ภรรยารองสารวัตรนะคะสืบสวนสนวังค่ะ
ทองหลางคือเสียชีวิตคาบ้านพักญาติเองยังไม่ปักใจ
เชื่อว่าการเสียชีวิตเนี่ยนะคะจะเป็นการฆ่าตัวตาย
ทำคดีนี้อย่างตรงไปตรงมาใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
เป็นสำคัญเพราะว่าดูเหตุการณ์แล้วอย่างที่บอกไปญาติไม่ญาติเองก็ไม่เชื่อว่า
ภรรยาจะฆ่าตัวตายได้คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนเช้า
ตำรวจสนลาดพร้าวก็รับแจ้งว่ามีคนยิงตัวตายเสียชีวิตอยู่ในบ้านพัก
รองสารวัตรสืบสวนสนวังทองหลางเคยเป็นรองสารวัตรสืบสวน
สน.ลาดพร้าวมาก่อนคือหลังรับแจ้งเหตุเนี่ย
พิมชดาพรภูแย้มใสอายุสามสิบปี นอนเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ
อยู่บนโซฟาที่ห้องโถงชั้นหนึ่งสภาพสวมชุดนอนขายาวสีน้ำเงิน
ศีรษะมีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนขนาดจุดสี่ห้าเข้าที่ขมับซ้าย
มีปืน สิบเอ็ด มอมอตกอยู่ในที่เกิดเหตุซึ่งก็เป็นปืนของร้อยตำรวจเอกทรงกรด
ขณะเกิดเหตุร้อยตำรวจเอกทรงกรดอยู่ในบ้านพักด้วยนะคะ แจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่า
ภรรยาของเขาเนี่ยยิงตัวตาย ร้อยตำรวจเอกทรงกรดเนี่ยนะคะ
ให้การว่าช่วงเกิดเหตุเขานอนอยู่ที่บ้าน จู่ๆได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ตื่นมาดูพบว่าภรรยาเนี่ยใช้ปืนยิงตัวเองเสียชีวิตไปแล้ว
ก็เลยแจ้งตำรวจท้องที่ทันที มาดูทางฝั่งญาติของผู้ตายกันหน่อย
นางสาวพะนิตาบุญโชติอายุสามสิบเอ็ดปี
คนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายนะคะเขาบอกเขาไม่เชื่อ
ว่านางสาวพิมชฎาพรจะฆ่าตัวตายเพราะอะไร บอกว่าก่อนหน้านี้นางสาวพิมชฎาพรกับร้อยตำรวจเอกทรงกรด
มักมีปากเสียงทะเลาะกันเป็นประจำ บางครั้งถึงขั้นลงไม้ลงมือทำร้ายกัน
นางสาวพิมชดาพรเคยถูกร้อยตำรวจเอกทรงกรดเอาปืนมาจ่อหัว
ถูกทำร้ายทุบตีจนสลบ แต่เนื่องจากว่าผู้ตายกับร้อยตำรวจเอกทรงกรดเนี่ย
เขามีลูกด้วยกันนะคะเป็นลูกสาววัยสี่ขวบ
แม่ก็แม้จะถูกทำร้ายอย่างหนักแต่ว่าก็กลับมาบ้านทุกครั้งเพราะว่าเป็นห่วงลูก
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายมีอาการซึมเศร้า มีการโพสต์ขายเสื้อผ้าผ่านทางเฟซบุ๊ก
มีการคุยกับญาติด้วยน้ำเสียงปกติดี อ๋อคือคือเขาบอกว่าไม่ได้มีอาการอะไร
ไม่ได้ซึมเศร้าอะไรแล้วก็โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กเนี่ยยังขายเสื้อผ้าตามปกติ
ยังไลฟ์ขายของออนไลน์อยู่เลย ทีนี้ญาติก็เลยบอกไงว่ามันไม่ได้มีอาการอะอืม
แล้วก็เลยไม่คิดว่าตัวเธอจะฆ่าตัวตายเอง เธอก็ยังดูปกติดีอะนะ
ใช่ บอกด้วยว่าเดี๋ยววันหยุดเนี่ยจะพาลูกไปเที่ยวนะคะ
และที่ญาติติดใจสงสัยมากที่สุดคือลักษณะการยิงปืนคือเขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยนะคะ
เขาเป็นคนถนัดขวาไม่น่าจะใช้มือซ้ายนะในการยิงตัวเอง
ใช่เพราะว่าตอนที่กู้ภัยโทรมาหาญาติเนี่ยกู้ภัยถามคำถามแรกเลยนะ
ว่านางสาวพิมชดาพรเนี่ยถนัดซ้ายหรือถนัดขวา
ญาติก็เลยบอกไงถนัดขวาแล้วกู้ภัยถึงบอกว่าแต่เขาเสียชีวิต
เพราะว่าปืนเนี่ยมันเข้าทางซ้าย ใช่ เนี่ยมันก็ผิดวิสัยแล้วล่ะ เออ
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งเจ้าของบ้านตอนที่เรียกตำรวจให้เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
จนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยจากนั้นก็ค่อยเรียกกู้ภัยเข้าไปเก็บศพ
โดยใช้ผ้าห่มห่อร่างไว้ที่โซฟาในบ้าน ทีนี้พอกู้ภัยมาถึงก็รีบเคลื่อนย้ายศพทันที
ตรงที่เคลื่อนย้ายศพไปทันทีเนี่ยตรงนี้ญาติติดใจสงสัยว่าเอ๊ะมันมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างหรือเปล่า
เพราะว่าห่อเรียบร้อยแล้วกู้ภัยมาถึงก็ยกขึ้นรถไปแบบนี้นะคะ
ขณะเดียวกันช่วงเย็นวานนี้พนักงานสอบสวนสน.ราชพร้าวก็มีการเรียกร้อยตำรวจเอกทรงกรดมาให้ปากคำ
หลังไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อที่จะหาร่องรอยการต่อสู้
หาปริมาณแอลกอฮอล์แล้วก็สารเสพติดในร่างกาย
เจ้าตัวเองเนี่ยค่ะโดนสอบก็มีสีหน้าเคร่งเครียดมีตำรวจร่วมรุ่นมาให้กำลังใจด้วย
เบื้องต้นนะคะร้อยตำรวจเอกทรงกรดยังยืนยันว่าภรรยาของเขาเนี่ยยิงตัวตายนะคะ
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ก็ส่งศพผู้ตายไปชันสูตรไปหาวิถีกระสุนที่โรงพยาบาลตำรวจ
อีกสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนะคะ ถึงจะรู้ผลนะคะ ครับ
กรณีนี้พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเผย
ว่าพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
กำชับพนักงานสอบสวนในการรวบรวมหลักฐานคืออยากให้รัดกุมรอบคอบมากที่สุด
เน้นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ประกอบสำนวนคดี
รวมถึงสาเหตุแรงจูงใจความเชื่อมโยงทางคดี
เพื่อคลี่คลายข้อสงสัยต่างๆที่ญาติผู้เสียชีวิตยังติดใจ
ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะคะแล้วก็ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วย